เอางี้คุณผู้ชมเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นเรื่องราวที่หลายคนเขาฮือหานะ
เพราะว่าวัดแห่งหนึ่งค่ะได้จำลองหุ่นปั้นเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวล้านนา

และนอกจากนั้นยังมีหุ่นปั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนรกสวรรค์ด้วยนะ
ไปที่วัดแม่แก๊สน้อยค่ะหรือว่าวัดศรีดอนชัยป่าตึงงาม
อยู่หมู่ห้าบ้านแม่แก๊สน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บรรยากาศที่วัดเนี่ยก็มีหลายอย่างหลายมุมให้ดู
อย่างเช่นมุมนี้ค่ะก็จะเป็นมุมโซนสวรรค์
คือก็ให้ความเชื่อว่าถ้าคนทำดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์
แต่ถ้าหากว่าทำชั่วก็ตกนรกลงไปโซนนรกกระภูมิกันไป
แต่ว่าโซนใหม่ที่กำลังจะเปิดเนี่ยนะคะเป็นโซนวัฒนธรรมประเพณีล้านนา
มีเรื่องราวสำคัญสำคัญของเมืองเชียงใหม่ในอดีตด้วย

โดยพระครูวิสาลจริยคุณค่ะ
ว่าตั้งแต่ในอดีตเนี่ยวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนเชียงใหม่เป็นยังไง
แล้วก็ย้อนรอยสงครามมหาเอเชียบุรพาให้ฟัง
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่๒
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นู่นแหละค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีหุ่นทหารไทยที่ใช้อาวุธต่อสู้กับผู้ลุกราน
มีลูกระเบิดถูกทิ้งลงมาจากเครื่องบินนะ
แล้วก็พื้นที่ที่ถูกรบรานก็เต็มไปด้วย
ซากประหลักหักพังผู้คนเสียชีวิตมากมายนะคะ
มีคนนอนเจ็บเต็มไปด้วยบาดแผลจากโรคระบาดก็มี
คือดูแล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาพในอดีตที่ชาวบ้านมีความทุกข์ทรมาน
จากทั้งภัยพิบัติจากสงครามจากโรคต่างนานา
และนอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมเจ้าอาวาสท่านก็พาไปชมวิถีชีวิตการแต่งกาย
ของชนชั้นต่างของชาวเชียงใหม่ในอดีต
เสื้อผ้านะเครื่องแต่งกายเครื่องนุ่งห่มรวมไปถึงประเพณีต่าง
จนมาถึงตำนานรักต้องห้าม ของเจ้าน้อยสุกเกษม ครับ

มาเนี้ยเป็นแม่ค้าคนงามชาวพม่า

เป็นตำนานรักที่เล่าขานกันมายาวนาน
แล้วยังมีคติเตือนใจเรื่องความรักให้ฟังให้เรียนรู้กันด้วย
เป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ ทุกสิ่งในโลกล้วนอนิจจัง บ่มีความเที่ยง
สิ่งที่จะช่วยโอบอุ้มให้ชีวิตน้อยๆได้สู้ต่อไป ในโลกอันแสนสับสน แต่หาได้ฮู้ว่า สีสันอันงดงามของความฮัก
ย่อมฉาบไปด้วยสีดำแห่งความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัส
โอ้โหที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ใช่
มันก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
ก็ต้องยอมรับว่าความรักก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้สุขไปทั้งหมด
ก็ทุกสุขคละเคล้าปะปนกัน ไปนะ ค่ะ ก็ ว่ากันไป
เป็นคติสนใจเรื่องความรักล่ะค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องยอมรับว่าที่วัดแห่งนี้มีความน่าสนใจในหลากหลายเรื่องราวนะคะ
ใครอยากจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่
อยากจะไปไหว้พระขอพรอยากจะไปดูเรื่องของการจำลองนรกสวรรค์
ก็ไปกันได้เหมือนกันนะที่วัดแห่งนี้จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
วัดศรีดอนชัยป่าตึงงามนะคะอยู่ที่อำเภอสันสาย
แนะนำแบบนี้นะเพราะว่าหลายคนเขาวางเป้าหมายไว้ว่าจะไปเชียงใหม่ในช่วงหน้าหนาว
ยกมือเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าเธอไปถึงไหนของเชียงใหม่นะจ๊ะ